เอาที่แม่สุดช้ำใจครับ
ลูกชายแท้อายุ๕๖
ลูกเขานั้นหลอกให้คุณแม่อายุแปดสิบแปดปีไปเซ็นเอกสาร
แล้วลูกสาวของเขาเสียชีวิตคุณแม่ก็ได้เงินมา

ค่ะนะฮะทางด้านของนางฟื้นกาญจนมณีอายุแปดสิบแปดปี
ชาวตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ที่สงขรา
พร้อมกับลูกที่เหลืออยู่เนี่ยนะฮะ
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจที่สภหัดใหญ่
ให้ดำเนินคดีกับ ทางด้านของนายมนตรีกาญจนมณีอายุห้าสิบหกปี

หลอกให้แม่นะถอนเงินจากเกลี้ยงบัญชีเลยครับ
ล้านสี่กว่าซึ่งเป็นเงินที่นางฟื้นเนี่ยได้รับผลประโยชน์
กรมฐานประกันชีวิตของลูกสาวที่เสียชีวิตไป
กรมทันที่ลูกสาวทำเอาไว้ให้และให้แม่เป็นผู้รับผลประโยชน์
พอลูกตายแม่ก็ได้เงินอันนี้ไป
ซึ่งลูกสาวบอกว่าให้คุณแม่ได้เพียงคนเดียว
แต่กลับถูกนายมนตรีเนี่ยหลอกให้ไปถอนจนเกลี้ยง

คุณแม่บอกว่ามนตรีเนี่ยเป็นลูกชาย

วันที่เกิดเหตุมารับตัวแม่ไปจากที่บ้าน
แล้วก็พาไปเปิดบัญชีแถวถนนจุติอนุสรที่หาดใหญ่
บอกว่าแม่เปิดไว้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะโอนเงินมาให้แม่
ค่ะถ้าทำงานได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะโอนเงินมาให้แม่

แม่ก็อ้าวลูกพาไปเปิดบัญชีเอาแม่ก็ไปสินะฮะ
เสร็จปุ๊บลูกให้แม่เซ็นเอกสารหลายใบ

ก็ไม่รู้ว่าที่เซ็นไปมันคืออะไรบ้าง

เออลูกแม่ก็ต้องไว้ใจลูก
แม่ก็เซ็นไปใบนั้นใบนี้ก็เซ็นไป
หลอกเพื่อให้บริษัทประกันจ่ายเงิน
อันนั้นที่ได้เงินประกันล้านกว่าบาทของลูกสาวคนที่เขาตายไปเนี่ย
เข้าไปยังของฝ่ายชายโดยสั่งจ่ายเป็นเช็ค
แล้วก็นางฟื้นกับนายภัยบุญลูกชายอีกคนนึงก็เชื่อว่า
จริงแล้วนายมนตรีไม่น่าทำคนเดียว
การที่มีเอกสารจากประกันต่างนานามาแสดงว่านายประกันน่าจะมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า
ที่ยักยอกเงินจากบัญชีของแม่อันนั้นให้กับทางด้านของนายมนตรีแทน

ใช่มันมีที่มาที่ไปแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ลูกชายอีกคนนึงชื่อว่านายภัยบูล
เขาให้การบอกว่าเรื่องนี้มันเริ่มมาจากน้องสาวคนสุดท้องที่อยู่กรุงเทพ
เสียชีวิตเมื่อธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วนายมนตรีเนี่ยเป็นคนไปรับศพมา
เสร็จแล้วปั๊บตัวแทนประกันเนี่ยบอกว่าน้องคนที่ตายเนี่ย
ทำประกันชีวิตไว้สามกรมทันรวมเป็นเงินล้านสี่นะ
ให้แม่รับผลประโยชน์คือในนั้นระบุแบบนี้
ทีนี้พอเสร็จงานศพทางตัวแทนประกันก็เลยขอหลักฐานต่างของแม่ไป
แต่ผ่านมาห้าเดือนกว่าเรื่องมันเงียบไงคุณ
ทีนี้เขาก็เลยต้องโทรไปสอบถามตัวแทนประกันแล้วก็ได้รับคำตอบว่า
ทางบริษัทประกันปฏิเสธการจ่ายสินไหม
เพราะผู้ตายมีประวัติรักษามาก่อนทำประกัน อืม

แล้วบอกว่าจะคุยเรื่องนี้กับนายมนตรีคนเดียว
ทีนี้พอโทรไปคุยกับนายมนตรี

ไม่ต้องโทรนะไม่ต้องโทรไปที่บริษัทประกัน

เหมือนไปโกหกพี่น้องอะ
เออ นะฮะเอาไปฟังเสียงคุณไพบูลย์ซึ่งเป็นพี่ชายของนายมนตรีนะฮะ ค่ะ แล้วพี่รู้ได้ไงครับว่าเขาจ่ายเงินมาแล้วหนึ่งหนึ่งล้านกว่าบาท ญาติตอนนี้มีญาติของแฟนเนี่ยเขา

เขาช่วยตรวจสอบให้ปรากฏว่า เขาจ่ายเขาบอกว่าตีเช็คจ่ายเช็คมาเรียบร้อยแล้วจ่ายให้นางพื้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากนั้น
คือที่น้องชายคนนี้มาหลอกแม่ไปทานข้าวแล้วก็ ไปหลอกเปิดบัญชี แล้วให้เซ็นหนังสือโดยที่แม่เนี่ย ไม่รู้ว่าเซ็นเรื่องอะไรคิดว่าน้องเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วก็เซ็นเปิดบัญชี
ให้เงินจ่ายเดือนละพันสองพันเขาบอก
นี่ไงคุณคือนายภัยบูลเขาก็สงสัย
ก็เลยโทรไปสอบถามคอลเซนเตอร์บริษัทประกัน
ปรากฏว่าเอ้าจ่ายค่าสินไหมมาแล้ว
เมื่อสิบหกพฤษภาคมแล้วก็จ่ายเป็นเช็ค
ทีนี้ก็เลยคิดว่าน้องชายเนี่ยนายมนตรีเนี่ย

หลอกให้แม่ไปเปิดบัญชีไงเพื่อเอาเช็คเข้า
แล้วก็ไปหลอกให้แม่ถอนตังค์มาอีก
ทีนี้นายภัยบูลเขาเลยบอกว่า
นายมนตรีต้องคืนมาให้หมดทุกบาททุกสตางค์

ถูกต้องทีนี้ก็ไปถามแม่บ้าง
นางฟื้นบอกว่าโอ้โหเสียใจนะ
เสียใจที่ลูกชายแท้มาทำแบบนี้

ก็ให้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวลูกมาดำเนินคดีไปเลย
ค่ะแม่ยอมนะฮะอ้าวอันนี้ก็นี่แหละครับ
เรื่องเงินเรื่องทองก็ทำให้ลูกถึงขั้นกับหลอกแม่ได้